ทีนี้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุระทึกยิงกันค่ะ
ยิงกันแถวพุทธมนตรสายสี่คราวนี้นะนะคุณ
มีทั้งปืนมีทั้งระเบิดเอามีคลิปด้วยดูพร้อมกันค่ะ
ได้ยินไหมคะเสียงปั้งเมื่อกี้นี้เสียงปืนนะคะคุณผู้ชม
แล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนพุทธสาคร
หรือว่าถนนพุทธมนตรสายสี่ตัดใหม่ช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
จากคลิปเนี่ยน่าจะเป็นเหตุวัยรุ่นยกพวกตีกัน
หรือว่าอาจจะเป็นการทะเลาะวิวาดกันระหว่างอริต่างสถาบัน
ทีนี้คนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาก็ขับรถใช้เส้นทางนี้

เป็นช่วงที่วัยรุ่นกำลังยกพวกแล้วก็วิ่งไล่กันฟันกัน
โชเฟอร์ต้องเหยียบเบรกจนเบรกล็อกนะคะ
เพราะว่ากลัวจะไปชนกับกลุ่มวัยรุ่น
แล้วที่น่ากลัวเนี่ยมันมีทั้งอาวุธปืนมีดระเบิด
โอ้แถวนี้เนี่ยคนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอกเกิดเหตุตีกันบ่อย
เหรอฮะ ใช่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของคู่อริต่างสถาบันแล้วก็มาตีกันเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้มีรายงานความคืบหน้าที่ชัดเจนเดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่ง
ทีมข่าวของเรากำลังประสานอยู่นะคะ
ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวรายงานให้คุณ ผู้ชมได้ทราบด้วยนะคะ เหลี่ยมมันยิงกันนะครับ สามสี่ตัดใหม